คุณผู้ชมคะมะเร็งเต้านมพบเร็วมีโอกาสหายค่ะ
นี่เป็นข้อความหลักในการรณรงค์นะคะของทางมูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติ
และศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถได้มีการจัดการรณรงค์
แพร่ความรู้เรื่องโรคมะเร็งเต้านม
โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่สตรีไทย
เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมนะคะรวมถึงโรคมะเร็งปากมดลูก
ข้อความหลักของการรณรงค์ในครั้งนี้อย่างที่บอกไปค่ะ
คือมะเร็งเต้านมพบเร็วมีโอกาสรักษาหาย
ซึ่งปีนี้จัดทำภาพ สิบห้า ภาพที่เป็นข้อความที่นำมาจากคำถามของผู้หญิงไทย
ทั้ง สิบห้า ภาพมีความสอดคล้องกันในการให้ความรู้ที่ถูกต้อง
แล้วก็ส่งออกไปยังบริษัทต่างๆศูนย์การค้าโรงงานสถานศึกษา
และสถานที่ต่างที่สามารถนำเสนอต่อสาธารณชน
เพื่อเป็นการให้ความรู้และเป็นการเตือนผู้หญิงไทย
เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมค่ะ
ที่มูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติสอง
สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามกันได้นะคะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเดี๋ยวหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้หน้าจอ
แล้วก็สามารถร่วมสนับสนุนโครงการของมูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติได้
ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทย
บัญชีออมทรัพย์หมายเลขบัญชีอยู่หน้าจอค่ะ
ก็ขอข้อมูลได้นะคะที่มูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติค่ะ